ดูเหตุการณ์นี้ต่อเลยค่ะ สงสารเหมือนกันมีคนใจร้ายอะจับหมานะคุณมาใส่กระสอบ แล้วก็มัดปากถุงไว้อย่างแน่นเลยเอากระสอบนี้ไปทิ้งที่กองขยะ แล้วคิดดูสิหมามันพยายามตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดอะค่ะมีคนเขาไปเห็นแล้วเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ ดูกันหน่อยค่ะ ครับอะฮะครับ ครับดูความเลวของคน เอาหมามาทิ้ง ไม่แกะออกจากกระสอบ

บุ๊กบึงสามพันบ้านเราเพชรบูรณ์เนี่ยแล้วก็เขียนข้อความว่าอยากให้ไอ้พวกที่ชอบเอาหมามาปล่อยเนี่ยตายไปให้หมดจากโลกนี้ไวๆจังคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะค่ะอ้าวก็กลายเป็นร่วมกันสาปแช่งสาปส่งคนใจร้ายที่ทำกับหมาแบบนี้แล้ว ก็แชร์คลิปต่อในโลกโซเชียลนี่นักข่าวของเรานะพยายามคุยกับเจ้าของคลิปเนี่ยครับ

วาระสุดท้ายของชีวิตไม่ใช่ว่าพอมันโตมันหมดวัยน่ารักแล้วก็เอาไปทิ้งคว่างแบบนี้นะคะ นะฮะ